การจุดตะไลหน่อยปกติแล้วจุดตะไลเนี่ยก็คือวิธีการแข่งขัน
ก็คือถ้าใครสูงที่สุดคนนั้นชนะแต่ที่นี่ใครจุดใกล้สุ่มหรือว่าเข้าไปในสุ่ม
รับไปเลยหนึ่งคะแนนและใครมากที่สุดชนะ
เห็นสุ่มไหมเห็นสุ่มไหมคะที่แขวนอยู่ข้างบน
นั่นแหละเขาเป็นวิธีการแข่งขันแบบนี้นะ
เขาใช้คำว่าตะไลเข้าสุ่ม เออไปดูภาพหน่อยเป็นยังไงล่ะเข้าไหม เออ
ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณคะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่ามันจะยังไงมันน่ากลัวด้วยนะเนี่ย
เออเอาเขาก็เขาก็ระวัง ไม่ เข้าละ อันนี้ไม่ไม่เข้าแล้วอัน นี้ ผ่านไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้คะแนนนะสูงนะแต่จะเห็นว่าคุณผู้ชมได้อันนี้ก็ไม่ได้อีกแล้ว
คือเวลาจุดตะไลเขาจะหมุนแบบนี้มันยากนะที่จะให้เข้าสุ่ม
งั้นอยากจะดูจังเลยตอนมันเข้าสุ่มเป็นยังไงดู ตุ้งตะข่าย
เอาไปเลยหนึ่งคะแนน แล้วสักพักยังไง มันเด้งออกมา อีตอนเด้งออกมา เอา ว้า
อันนี้ไม่ได้คะแนน อันนี้ต้องวิ่ง โอ้ยเอาเอาเอาแต่ว่าก็เป็นวิธีเอ่อเขาเรียกว่าการละเล่นแบบมอญโบราณนะคะ เออ
ที่วัดตระพังอำเภอเชียงรากใหญ่ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ย้ำว่าเป็นประเพณีมอนโบราณนะคะ
ใครเข้าสู่มากได้มากที่สุดชนะไปเลย
เอาขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะคะจากติ๊กต๊อกนะคะขอยืม
แปลกนะ เอาจริงก็ไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้นะ
ส่วนใหญ่ยิงอะไรก็ปล่อยขึ้นฟ้าไปก็ว่าไปใช่ไหม ใครสูงสุดอ้าวได้คะแนน
แล้วใช้นาฬิกาจับจับเวลาว่ามันว่าใครเนี่ยยาวที่สุดเสียงนานที่สุด
ไม่มีใครเขาขึ้นไปวัดความสูงแล้วฮะมันสูงเท่าไหร่ มันทำไม่ได้ก็ได้แต่ฟังเสียงไงไปอยู่ตรงตึก
แต่วิ่งเข้าสุ่มก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไปดูการ